แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดในไทยจะดูเหมือนดีขึ้น

ล่าสุดมีผู้ป่วยติดเชื้อที่จังหวัดเชียงใหม่

ขออนุญาตใช้คำว่าไร้ความรับผิดชอบนะคะ
ลักลอบเข้าเมืองไม่กักตัวแล้วออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ตอนนี้มีกลุ่มคนที่เสี่ยงจะติดเชื้อประมาณสี่ร้อยกว่าคนได้ค่ะ
แพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
เปิดเผยผลการสอบสวนโรคหญิงสาวชาวเชียงใหม่วัย ยี่สิบเก้า ปี
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าติดเชื้อมาจากประเทศเมียนมาร์ค่ะ
ไปทำงานที่เมียนมาร์ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
เริ่มมีอาการไข้ในวันจันทร์แล้วก็ซื้อยาลดไข้มากินเอง
จากนั้นตีห้าวันอังคารที่ยี่สิบสี่เดินทางเข้าประเทศไทยทางอำเภอแม่สาย
แล้วก็นั่งรถตู้โดยสารสาธารณะเข้าตัวเมืองจังหวัดเชียงราย
ขึ้นรถบัตรโดยสารประจำทางปรับอากาศไปที่เชียงใหม่
แล้วก็เรียกใช้บริการรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันให้ไปส่งที่คอนโด
กลางคืนของวันเดียวกันค่ะไม่มีการกักตัวอะไรใดเลยนะคะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงหรือว่าบาร์โฮสย่านสันติธรรมกับเพื่อนอีกสองคน
เขาบอกว่าจุดนี้มีการสูบบุหรี่ร่วมกันด้วย
กลับจากเที่ยวมาตีสองของวันพุธที่ยี่สิบห้าไปกินเหล้าต่อที่คอนโดเพื่อนค่ะ
มีเพื่อนห้องตรงข้ามอีกสองคนมาร่วมวงด้วย
จนกระทั่งช่วงบ่ายนี่ไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ
ช่วงบ่ายค่ะเรียกใช้บริการรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันไปส่งคอนโด
แล้วไปซื้อของที่ห้างอีก
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง

ไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ชั้นหก
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเขามีมาตรการ
เธอก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
โมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่ง
กระทั่งพฤหัสบดีที่ผ่านมาอาการป่วยไม่ดีขึ้นเลยค่ะ

เรียกใช้บริการรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
วัดอุณหภูมิออกมาเนี่ย สามสิบหกจุดเก้า องศาเซลเซียส
แต่พอตรวจลึกแล้วปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงแล้วค่ะ
คนตั้งคำถามทันทีเลยว่าไม่กักตัวได้ไง
เข้ามายังไงทำไมถึงไม่มีมาตรการกักตัว
เรื่องนี้ในแพทย์โอภาษย์บอกว่าน่าจะเป็นการลักลอบเข้าเมืองเข้าประเทศ
โดยไม่ผ่านกระบวนการกักตัวค่ะ
คำถามสำคัญคือเขาเข้ามาทางไหนได้อย่างไร
งั้นตอนนี้แปลว่าอย่างที่เรียนนะครับ
เหตุการณ์หลายเหตุการณ์เราเจอคนที่ลักลอบเข้าเมืองมา
แล้วพอเขาลักลอบเข้าเมืองมาเขาก็จะประวัติให้เราไม่ตรงไปตรงมา
เพราะว่าการลักลอบเข้าเมืองนี่ผิดกฎหมายร้ายแรง
แล้วก็คงย้ำครับถ้าอย่างนี้จะต้องดำเนินตามมาตรการกฎหมายทุกอย่างที่มี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลักลอบเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นพรบโรคติดต่อ
นะคงละเว้นไว้ไม่ได้นะครับ
ตอนนี้มีผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสเนี่ยสามร้อยยี่สิบหกรายแล้วนะคะ
เรื่องต้นเลยบาร์โฮสตอนนี้ปิดเลยค่ะ
สั่งปิดแล้วก็มีการทำความสะอาดพ่นยานะคะ
นักงานชายเขาบอกว่าก็จริงหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้มาเที่ยวเนี่ย
ต่อมาร้านก็ปิดให้บริการเลย
ทีมสอบสวนโรคเข้ามาเก็บตัวอย่างสารคัดหลังพนักงานทั้งหมดกว่า สี่สิบ คน
แล้วก็ส่งตรวจเชื้อตอนนี้อยู่ระหว่างรอยืนยันผลนะคะ
โดยร้านนี้อยู่ย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมือง
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหานะคะ
ส่วนห้างสรรพสินค้าที่เธอไปเดินเนี่ยนะคะ

ระบายลูกค้าออกแล้วก็ทำความสะอาดฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
แล้วก็จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะคะ
ด้านนางละเอียดบุ้งสีทองนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้ไม่น่าจะกระทบการท่องเที่ยวค่ะ
เพราะมีการสอบถามผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทในตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว
ก็ยังไม่มีใครโทรมายกเลิกที่พักนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยตอนที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เขาขอตรวจเชื้อโควิดสิบเก้ากับโรงพยาบาล
อยู่ในห้องความดันลบตลอดเวลาที่รอผลสี่ชั่วโมง
ซึ่งห้องนี้อยู่นอกอาคารไม่ได้เข้าไปในอาคาร
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ว่าโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่นั้น
มีมาตรการในการป้องกันโควิดเป็นอย่างดี
ซึ่งตอนนี้ถ้าดูยอดผู้ติดเชื้อโควิดในไทยนะคะ

หนึ่งในนั้นก็คือหญิงไทยที่เดินทางกลับจากเมียนมาร์คนนี้แหละ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
รักษาหายเพิ่ม แปด ราย แล้วก็เสียชีวิตคงที่อยู่ที่ หกสิบ รายนะคะ